คุณผู้ชมฮะโอ้โหโจรร้ายฮะกระชากสร้อยของผู้หญิงคนหนึ่ง
ขณะที่เธอกำลังจะเดินขึ้นรถเมย์คุณ

พอกระชากไปได้แล้วนะผู้หญิงไล่ตามคนร้ายนี้
คนร้ายวิ่งหนีนะครับแต่เชื่อไหมฮะว่า
มีน้องนักศึกษาสุดยอดฮีโร่เลย
วิ่งไล่ตามจับจนสามารถเอาทองคืนให้กับผู้หญิงคนนี้ได้นะฮะ นี่ไงอุ้ยดูแม่งวิ่งดิ เดือดทิ้ง นี่ไงเลือดเลือดดูดิ นะเขาตามไม่ทันเออใช่
ไปนู่นแล้วแปลว่ามันวิ่งไปแล้วนี่ไงวิ่งปุ๊บ นี่ไง แล้วพวกผมก็ออกมา ไอ้เบสคนแรกเลย นี่กูเอง ไอ้นิน ไอ้ทัน ไอ้ช่างที่ไหนไม่รู้ ไอ้ทัน แล้วครับ
โอ้โหเนี่ยคนที่วิ่งอยู่ทั้งหมดเนี่ยฮะ
เป็นคนร้ายคนแรกเลยวิ่งหนีไปก่อน
คนที่เป็นคนวิ่งตามคนที่สองคือใครฮะ

ผู้หญิงวิ่งตามไปตะโกนบอกช่วยด้วยช่วยด้วย

ส่วนคนที่วิ่งตามไปทั้งหมดอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย
กลุ่มใหญ่เลยก็คือน้องนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี

นะครับน้องอยู่ในชุดนักศึกษา ห้าหก คน
ช่วยไล่จับคนร้ายแบบไม่คิดชีวิตนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะบริเวณตลาดเก่ามีนบุรี
ซึ่งวงจรปิดภายในตลาดจับภาพไว้ได้สี่โมงเย็นเมื่อวานนี้เอง
เพราะคนร้ายกระชากสร้อยคอทองคำหนักสี่บาท
พร้อมพระเลี่ยมทองมูลค่ากว่าแสนนะ
ของหญิงวัยกลางคนขณะที่กำลังขึ้นรถเมย์นะครับ
ในที่สุดถามว่าน้องตะครุบได้ทันไหมตะครุบได้คุณ
แล้วมีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์มาช่วยคุมตัวคนร้ายไว้
รอตำรวจมาควบคุมตัวไปดำเนินคดีต่อไป
นี่ฮะวิ่งหอบแฮกเลย
สู้แรงของน้องไม่ได้น้องเขาวิ่งเร็วนะครับ
หนึ่งในน้องนักศึกษาก็คือน้องอินทัศน์สอินะนะฮะ
อายุสิบเจ็ดปีนักศึกษาชั้นปีสองแผนกช่างไฟฟ้า

ผมกับเพื่อนเล่นฟุตบอลกันอยู่ครับพี่

เห็นผู้หญิงวัยกลางคนร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ

พวกผมกับเพื่อนนะคุณไม่คิดอะไรเลย
ผมเป็นคนดีต้องวิ่งไล่ตามจับคนร้ายฮะ
แล้วไปจับได้ที่ลานจอดรถในตลาดนะฮะ

พวกผมบอกโอ้ไม่ได้คิดกลัวเลยนะครับ
แค่อยากจะช่วยเหลือจับตัวคนร้ายส่งตำรวจให้ได้เท่านั้น
แล้วก็อยากขอบคุณอาจารย์และพ่อแม่
ที่สั่งสอนพวกผมต้องตบอกไว้นะ
ที่สั่งสอนพวกผมเนี่ยให้เราคอยช่วยเหลือผู้ที่ อ่อนแอ กว่าครับ ตอนนั้นเรากลัวไหมว่าจะมีอาวุธ อะไรครับ โอ้ ตอนนั้นผมไม่กลัวครับผมผมเห็นครับว่าเขาไม่ได้พกอาวุธมา เราคิดอะไรถึงตอนนั้นเหตุการณ์นั้นเราคิดคิดคิดผมไม่แน่ใจเขาว่าผมคิดอะไรตอนนั้นเพราะเห็นว่าอยู่ๆผมก็วิ่งกันออกไปเลย ล็อกตัวแล้วไงต่อครับ

ฮีโร่พลเมืองดีของเรานะ

ก็นี่ไงถึงบอกถ้าเกิดพาดหัวข่าวตอนแรกอะ
เด็กช่างเด็กเทคนิคบินวิ่งกรู
ดิฉันคิดต่อท้ายเป็นเรื่องไม่ดีแน่นอนเลยแต่

วิ่งกรูจับโจร
นี่ฮะ ขอบคุณพ่อแม่ครับเออ
ขอบคุณครูบาอาจารย์ขอบคุณตัวผมเองฮะ

นี่อยากอ่านข่าวเด็กช่างดีแบบนี้
เยอะอยากอ่านทุกวันเลย